เมื่อวานนี้นะครับห้าชีวิตที่ระหกระเหินหายออกไปจากบ้านที่นครศรีธรรมราชประมาณสักสองเดือนกว่าค่ะแล้ว
คนเป็นห่วงกันมันกลายเป็นข่าวใหญ่เลยทีเดียว

ไปตกระกำลำบากที่ไหนบ้าง
สุดท้ายก็ไปเจอตัวที่ย่านนทบุรีใช่ไหมครับ ค่ะ
เมื่อวานนี้ครับตอนช่วงหัวข้ามประมาณสักเกือบสามทุ่ม

เดินทางไปถึงที่โรงพักท่าสารานครศรีธรรมราช

คนในครอบครัวเองก็กินไม่ได้นอนไม่หลับมาหลายเดือนแล้ว

ทั้งสามีทั้งแม่
ญาติญาติไปรอต้อนรับอ้อมกอดที่อบอุ่นที่คิดถึง
ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาไปเจอเจออะไรกันมาบ้าง

คุณผู้ชมให้ดูอีกครั้งว่าห้าคนนั้น
เดินทางกลับถึงบ้านเกิดที่นครศรีธรรมราชแล้ว
รถตู้มาจอดส่งที่สพท่าสารา
แล้วก็พาทั้งหมดนั้นขึ้นไปพูดคุยสอบถามก่อน
หลังจากนั้นก็มีการแยกสอบครับ

นางสาวชนนิการอายุยี่สิบสองหรือว่าบีมนะฮะ

และคนที่สามก็คือนางสาวยาสุมินอายุยี่สิบสองหรือรุ้ง
เป็นเพื่อนสนิทของบีมนั่นเอง
ส่วนเยาวชนสองคนก็คือน้องฟ้าใสและน้องฟอร์ดเนี่ย
ตำรวจแยกไปสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพ
เพราะว่ายังเป็นเด็กและเยาวชนกันอยู่นะครับ
ญาติได้ข้อสรุปร่วมกันในเบื้องต้นบอกว่า
จะไม่มีการถอนแจ้งความในแบงค์ลมกรด
เนื่องจากว่าทั้งห้าคนให้การตรงกันว่า
ระหว่างอยู่กับในแบงค์ทุกคนถูกในแบงค์ข่มขู่
ทำให้ในวันที่ตำรวจไปพบตัวที่ท่าน้ำวัดช่องลมที่นนทบุรีเนี่ยนะครับ
จึงให้การกับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผบตรต่อหน้าสื่อต่อหน้านักข่าวว่า
ไม่ได้ถูกอุ้มแต่เป็นการพาไปเที่ยว
ซึ่งคนก็สงสัยอุ้ยไปเที่ยวหลายเดือนเลยเนาะ
ภาพถ่ายมีบ้างไหมเนี่ยอยากจะเห็น
มือถือไม่ได้ติดต่อคนทางบ้านส่งข่าวเลยเหรอ

เขาพาไปเที่ยวจริงไม่ได้มีอะไรเลย
แต่สุดท้ายก็ให้การบอกว่าถูกในแบงค์ข่มขู่นะครับ
และนั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงยังคงยืนกรานก่อนหน้านี้ว่า
แบงค์เขาพาไปเที่ยวพาไปพักผ่อน
นางอุสาและน้องบีมครับชี้แจงกับตำรวจบอกว่า
เหตุผลที่ยังกลับไม่ได้เพราะในแบงค์รับปากจะคืนเงินให้ทั้งหมด

ก็ได้แต่รอแล้วรอเล่าจึงเดินทางไปกับนายแบงค์เรื่อยๆวันนี้หากสอบปากคำเสร็จจะออกมาชี้แจงกับสังคมอย่างละเอียดอีกครั้งญาติก็ยืนยันว่าจะเอาผิดกับนายแบงค์ให้ถึงที่สุดนะฮะซึ่งก็ยังไม่เห็นนะว่านายแบงค์อยู่ที่ไหนอย่างไร

นางเกษรครับป้าของน้องรุ้ง
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของน้องบีมเนี่ยยืนยันว่าจะไม่เอาผิดนางอุสา
แต่ขอเอาผิดกับในแบงค์เช่นเดียวกัน
นั่นหมายความว่าครอบครัวของนางอุสาเอง
ก็จะมุ่งเป้าเอาผิดที่ในแบงค์ลมกรด
แล้วก็ป้าของเพื่อน
ก็จะเอาผิดในแบงค์ด้วยเช่นเดียวกัน อืม

ที่นางอุสาและน้องบีมจะออกมาชี้แจงกับสังคม
ตำรวจสอบปากคำห้าคนอีกรอบหนึ่ง
บรรยากาศที่โรงพักทั้งห้าคนก็สีหน้าสีตา

ต่างกับวันที่ไปเจอที่วัดช่องลมที่ท่าน้ำ
วันนั้นทุกคนอาจจะดูเครียดดูหน้าตามันหม่นหมองหมองเศร้า
แต่วันนี้ทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
เอาละครับนี่คือบรรยากาศและความคืบหน้าล่าสุด
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
โดยเฉพาะเรื่องของในแบงค์ลมกรด
ถ้าเจอตัวถ้ามีคำชี้แจงเดี๋ยวจะรีบรายงานให้ทราบต่อไปฮะ
แต่เอาเป็นว่าทั้งห้าชีวิตนั้นปลอดภัย